ต่อกันที่เรื่องของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสลดเลยค่ะ
มีอยู่ ห้า คน สี่ คนป่วยเป็นออทิสติกนะคะ มีแม่เพียงคนเดียวที่ปกติ
แต่ว่าเคราะหกรรมยิ่งกว่านั้นค่ะลูกสาวสองคนถูกข่มขืน
แล้วตอนนี้คนผิดก็ยังลอยนวลค่ะ ครอบครัวนี้นะคะอย่างที่เห็นนี่คือบ้านพักของเขานะคะ
คือพักในเพลิงสังกะสีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่เนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อ สิบสี่ เมษายนปี หกสอง
ลูกสาวคนโตไปช่วยงานบวชญาติในหมู่บ้านแล้วก็ถูกนาคพ่อนาคเนี่ยนะคะ
ในงานชื่อว่าเทืองเป็นนามสมมุติ
ลวงไปข่มขืนในท่อระบายน้ำข้างทางค่ะ
ไปกับนาคนั่นแหละเขาว่าป้าเลยตกใจก็วิ่งออกมาดู
เรียกหาลูกสาว ทั้งโวยวายทั้งเรียกหา
พอดีผู้ชายมันก็วิ่งออกไปนู่นออกไปข้างบ้านมัน
ลูกสาวนี่ก็วิ่งขึ้นมาข้างบนนี้ ป้าก็เลยจูงกลับบ้าน
หรือป้าก็เอาไปคุยกัน ญาติพี่น้องก็อยู่ป้าเขาก็อยู่
คุยกันตกลงกันเขาว่าเขาจะให้ลูกเขาบวชก่อน
แล้วเขาจะให้ค่าเสียหายเราเขาจะทำขวัญให้เรา
แต่พอ ลูกเขาสึกออกมาเขาไม่ยอมรับเลย
หลังเกิดเหตุแม่ก็บอกว่าตกใจทำอะไรไม่ถูก
พาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่มีใบส่งตัวจากตำรวจนะคะ
ก็เลยต้องเสียค่าตรวจเอง สี่พัน บาท
ตอนนั้นมีตังค์แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
สรุปก็ไม่ได้ตรวจนะคะเพราะว่าเงินไม่พอ
ก็เลยไปเจรจากับครอบครัวของฝ่ายชาย
ก็ชดใช้ให้เจ็ดพันสัญญาว่าหลังศึกเดี๋ยวจะแต่งงานด้วย
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้ทำตามสัญญาจนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ยคดีหมดอายุความไป
ยังไม่จบนะคะ เหตุการณ์กับลูกสาวคนกลางก็มาเกิดขึ้นอีก ครับ
เมื่อสี่กรกฎาคมปีที่ผ่านมา
ลูกสาวคนนี้ไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้าน
ปรากฏว่าถูกชายอายุ เจ็ดสิบสาม ปีล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำเราในป่าอ้อยค่ะ
แล้วก็ให้เงินปิดปากมาหนึ่งร้อยบาท
เรื่องนี้เนี่ยคดีไปถึงชั้นศาลมีการไกล่เกลี่ยสุดท้ายนะคะ
ในวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า
ผู้ก่อเหตุปฏิเสธค่ะหลบหนีไปที่กรุงเทพโดยไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆนะคะ
ก็ไม่เจอเจอแต่แม่นะคะแม่ก็ปฏิเสธบอกลูกชายไม่ได้ทำ
แค่จับหน้าอกหยอกล้อเล่นตามประสาพี่น้องกันเท่านั้น
จับหน้าอกหยอกล้อเนี่ยนะฮะ
ไม่สนุกด้วยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าที่จ่ายไปเจ็ดพันเนี่ย
ก็ขายควายที่เลี้ยงเอาไว้จะได้จบเรื่องนะ
ส่วนสัญญาที่บอกว่าจะแต่งงานก็ แม่ก็บอกว่ายอมรับว่าลูกชายรับปากไว้จริง
แต่พอบวชได้ประมาณปีนึงเนี่ยศึกออกมาก็บอกว่าไม่อยากแต่งแล้ว
เพราะว่าไม่ได้มีอะไรกับฝ่ายหญิงตนก็ไม่รู้จะบังคับยังไง
แต่ก็ประเด็นนี้ก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกของเธอด้วยครอบครัวของเธอด้วยนะคะ
แต่พอเรื่องนี้เนี่ยปรากฏเป็นข่าวออกไปหลายหน่วยงานในพื้นที่ก็เข้าไปดูครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
มอบสิ่งของไปหาแนวทางช่วยเหลือชีวิตความเป็นอยู่
แล้วก็จะต้องเร่งรัดเรื่องของคดีให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุดค่ะ